พาไปดูอีกหนึ่งที่ที่จังหวัดกระบี่ที่นั่น
โอ้โห สู้กันฝุ่นตลบอบอวน

แต่มันเป็นบางสิ่งบางอย่างที่มันมาสู้กันเรียกได้ว่า
ไม่มีกรรมการซัดกันนัวหลายตัวเลยทีเดียว

ไม่เคยถอยหนีไม่เคยหวาดหวั่นใคร
เหล็กแกร่งสักปานใด
ไม่แข็งเท่าใจ
พรเข้าชายชาตรี
ชอลิวเฮียงวันนี้เป็นโอกาสแล้ว
ที่ข้าจะได้ล้างแค้นเมื่อสามปีก่อน
ในวันที่เจ้านั้นเข้ามาฆ่าพ่อแม่ข้า

หากเจ้าคิดจะสู้กับข้าเพื่อชิงความเป็นหนึ่งในยุทธภพ

สิคุณดูสิคะสู้กันไม่ใช่หนึ่งต่อหนึ่งด้วยนะอันนี้สามเศร้า

เราสามตัว อีลุงตุงนัง
อบอวน มันสู้กัน ไม่มีกรรมการงานนี้พี่เลี้ยงก็ไม่มี คือเขาบอกว่ามันสู้กันแบบนี้ ตลกกอดกันหรือเปล่าคะ เฮ้ยกรรมการไม่ห้ามเหรอ โอ้ย
อาจจะเป็นการแย่งอนาเขตกัน
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดกระบี่นะครับ
เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติ
ธานโบกขอรณีจังหวัดกระบี่เขาบันทึกภาพนี้เอาไว้ได้
ที่บริเวณชายหาดบนเกาะห้องในเขตอุทยานแห่งชาติธานบกฮรณี
คือตัวเงินตัวทองสามตัวเนี่ยมันไม่รู้ไปทะเลาะอะไรกันมาแหละ
ยังไงซะวันนี้ต้องวัดกันแล้วว่าใครจะเป็นหนึ่งในยุทธภพแห่งนี้

ซัดกันแบบนี้ตะลุมบอลกันเลยประมาณสักสิบนาที
ตอนแรกมีสามตัวใช่ไหม ตัวหนึ่งบอกผมพอแล้วอ่อนเปี้ยเพียแรงไม่ไหวจริงๆ
ก็ยอมถอยไปเหลืออีกสองตัวนี่แหละ

พอซัดกันสองตัวได้สักสิบนาทีเจ้าหน้าที่บอกว่าพอเถอะพอเถอะลูก

วันนี้พอแค่นี้ก่อนโทรศัพท์พี่บันทึกได้แค่นี้จริง
วันต่อมาค่อยมาสู้กันใหม่นะแล้วมันก็แยกย้ายกันไป

เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นก็งงว่าทำไมมันมาสู้กันแบบนี้
เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าสาเหตุของการเปิดศึกทะเลาะกันน่าจะเกิดจากการแย่งชิงพื้นที่
แล้วก็หรืออาจจะเป็นการแย่งชิงการเป็นจ่าฝูง
โอ้ที่นี่มันมีตะกรวดเยอะเหรอคะ
คือตะกรวดมันเยอะที่นี่ประมาณสักสามสิบตัวตัวได้
มันก็เลยต้องแย่งชิงความเป็นหนึ่งในยุทธจักร
นี่ไงงัดกันงัดงัด
ย่ามกลายเข้ามานี่ไม่ได้เลยแบบนี้